บรรยากาศต่างจังหวัดไปแล้วก็ต้องมาดูในกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานก็คึกคักไม่แพ้กันถึงแม้ว่าจะจัดงานแบบเรียบง่าย
สารวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็สิ่งที่น่าดีใจมากมากคือเมื่อวานนี้เนี่ย
ไม่มีรายงานอุบัติเหตุทางน้ำอะไรเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่สวนสันติชัยปราการค่ะ
ประชาชนจำนวนมากทั้งชาวไทยและต่างชาติก็เดินทางมาลอยกระทงกันตั้งแต่หัวค่ำ
ลากยาวไปจนถึงดึกเลยนะคะ
โดยภายในงานก็จะเน้นการสืบสารประเพณีไทย
บรรยากาศเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย มีการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในงานยังมีซุ้มสาธิตการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ เครื่องแขวน และการร้อยมาลัยดอกไม้
สาธิตวิธีการทำขนมไทยโบราณต่างทั้งช่อม่วงฝอยทองแล้วก็ลูกชุบ
นับเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
นางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
การจัดงานในปีนี้เป็นไปอย่างเรียบง่าย
เน้นสืบสารประเพณีและวิถีไทย
เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงการไว้ทุกข์ของประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
คิดว่าในปีนี้ในบรรยากาศ หลังจากที่พระองค์ท่านสวรรคต ยังไงก็ตาม
อันดับแรกเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป
โดยเฉพาะยิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว
นะคะเราหยุดไม่ได้เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้ให้เหมาะสม
ดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยลอยกระทงซึ่งจัดทุกจังหวัดนะ
เท่าที่เข้าใจก็ยังจัดทุกจังหวัด
ทุกคนก็จะมีการนำความพิเศษของปีนี้ขึ้นมา
ยกตัวอย่างเช่นอย่างปีนี้ที่ทางทททำ
ก็จะมีพิธีบางอย่างที่เรียกว่าเป็นพิธีเก่าแก่
ดึงขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้มากขึ้น
นะคะเน้นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ ประเพณีดั้งเดิม

แล้วก็ให้คนทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ย
ได้มาเรียนรู้ไปด้วยกัน
ส่วนที่ท่าน้ำตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เป็นประธานเปิดงานลอยกระทง

คณะผู้บริหารและข้าราชการ
จากส่วนราชการเข้าร่วมงาน

ได้ประกอบพิธียืนสงบนิ่ง

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้

เพื่อดูแลความเรียบร้อยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
และไม่มีรายงานอุบัติเหตุทางน้ำ